มีข่าวเกี่ยวกับ พวกโจรเนี่ยนะ

มือเท้าครบยังวัยรุ่นอยู่
ชิงทรัพย์เขาเราก็ตำหนิมาก็บ่อยครั้ง
แล้วรอบนี้ขึ้นไปเป็นร้านชำของคุณตาคนหนึ่ง
ต้องดูแลคุณยายที่ป่วยติดเตียง

เอาทรัพย์สินไปไม่พอเอาชีวิตคุณตาไปอีก
วงจรปิดเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีครับคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์
จับภาพได้ผู้ชายคนนี้เห็นไหมคุณผู้ชม
หมวกมาใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือมาด้วย
ถือท่อนไม้มานะย่องย่องย่องย่องโผล่ผ่านกล้องมาอีกครั้งช่วงตีสองยี่สิบสองนาที
เดินวนหยิบข้าวของไปจากร้านชำเนี่ย แล้วก็หายเข้าไปในตัวบ้านครับ อืม
เกิดขึ้นช่วงก่อนถึงเช้าวันจันทร์นะพอตำรวจสภ.อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
มาตรวจสอบที่ร้านขายของชำหลังนี้คุณผู้ชมที่เบลอไว้
นั่นคือร่างของคุณตาสมชัยกล้าหาญครับ อายุเจ็ดสิบสี่ปี
คุณตาแกเสียชีวิตในบ้านเลยในร้านนี่แหละร้านของชำร้านของตา
ของตาเขาอยู่ที่หมู่ห้าตำบลและอำเภออู่ทอง โดนตีด้วยของแข็งที่หัวครับ
แล้วก็โดนที่หน้าอกด้วยท้องด้วยรวมแปดแห่งเนี่ยจมกองเลือดนองพื้นเลย
ใกล้ๆกับร่างคุณตาก็มีท่อนไม้เปื้อนเลือดยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรก็สองไม้บรรทัดอะคุณผู้ชมตกอยู่
ที่เกิดเหตุยังมีคุณยายอายุเจ็ดสิบปีภรรยาของคุณตานี่แหละ ทำเขาทำไม
ลุกไปไหนไม่ได้เพราะว่าป่วยติดเตียงอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง โอ้โหแล้วคุณผู้ชมลองนึกสภาพนะคุณยายต้องเห็นคุณตานอนเสียชีวิตแล้วเธอเองก็ลุกไปไหนไม่ได้ ค่ะ
ช่วยอะไรก็ไม่ได้ด้วย อะ ช่วยอะไรไม่ ได้เศร้าเสียใจครับคาดว่าเหตุการณ์ เป็นที่เกิดขึ้นเนี่ย
คนร้ายลงมือฆ่าคุณตาแล้วเธอก็ได้แต่นอนติดเตียงอยู่แบบนั้นในบ้านมีร่องรอยรื้อค้นนะ
หน้าต่างหลังบ้านก็ถูกงัดบานเกร็ดออกไปสองแผ่นประตูหลังก็โดนเปิดไปด้วยค่ะ
ตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยพบกระเป๋าเงินสด หนึ่งหมื่น บาทของคุณตาของคุณยายเนี่ยหายไป
สินค้าอาหารในร้านก็โดนกวาดไปเกลี้ยงเลย
รถกระบะรถมอเตอร์ไซค์โดนชิงไปอีก
ตำรวจไปพบหลักฐานว่าเมื่อ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาบ้านหลังเนี้ย
จริงเคยโดนโจรขึ้นบ้านมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ
วันนั้นตัวคุณตายังวิ่งออกมาตาม
ตอนที่ผู้ก่อเหตุวิ่งหนีครับวิ่งตามคนก่อเหตุไป
ส่วนลูกสาวของคุณตาเนี่ยก็บอกว่าอ๋อพ่อพ่อฉันเนี่ยเปิดร้านขายของชำ
แล้วก็คอยดูแลคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่กันสองคนตายายนั่นน่ะ
แล้ววงจรปิดจะเห็นคนร้ายมาทางหลังบ้านครับ
คาดว่าปีนรั้วปีนรั้วเข้ามานะ
คนก่อเหตุตอนนี้เขาสันนิษฐานว่าเป็นในกอง
ในกองเนี่ยอายุสามสิบห้าปีทางซ้ายนี่คุณผู้ชมแต่งตัวแปลกหน่อย
อายุสามสิบห้าปีที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะ อืม
แต่ว่าตัวลูกสาวผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
พ่อเธอเนี่ยเคยบ่นว่าเห็นในกองเนี่ยมาป้วนเปี้ยนหน้าบ้านบ่อย
ก่อนจะโดนลักทรัพย์เมื่อสิบสองสิงหาคมครับ
ฟังคุณพัทธีราลูกสาวของผู้ตายครับ
พี่เชื่อว่าเป็นคนเดิม
เชื่อว่าเป็นคนเดิมเพราะว่าเขา
เขาเป็นคนแก่ที่แข็งแรงสุขภาพดี

แล้วก็อารมณ์ดีไม่เคยทะเลาะกับใคร
นอกจากเรื่องที่เขามีปัญหาเรื่องรักทรัพย์

มันไม่รอดอะยังไงมันก็ต้องตายอะ

พี่ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกัน

แล้วก็ไม่รอดจริงคุณผู้ชมเพราะว่า
ชุดสืบสวนสพอูทองเนี่ยไปจับกลุ่มกอง

วงบุตรอายุสามสิบห้าปีได้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ตอนที่กองเนี่ยขับกระบะของคุณตาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
จะไปขายต่อกะจะหลบหนี
นี่กระบะคันนี้โตโยต้า
ตำรวจยึดได้ทั้งกระบะและมอเตอร์ไซค์ของคุณตาเขาครับ
แล้วก็มีทรัพย์สินอื่นซุกอยู่ในรถด้วย
พวกนี้หมดเลยที่ไปเอามาจากร้านชำ
พอไปสอบสวนก็กอง
ให้การว่าลอบเข้ามาในบ้านผู้ตายคนเดียว
ตั้งใจจะลักแค่สินค้าที่วางขาย

กระหน่ำฟาดฟาดฟาดจนตาแน่นิ่งไป
แล้วขนทรัพย์สินกับยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะหลบหนีไปเลยครับ
ประวัติของกองเนี่ยเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครนะ
เพิ่งจะพ้นโทษคดีเสพยามาได้แค่สี่ห้าเดือน
มาเตร็ดเตรเก็บขยะขายระแวกใกล้บ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
เบื้องต้นโดนดำเนินคดีฐานฆ่าชิงทรัพย
แล้วก็ตำรวจจะคุมตัวทำแผนเพื่อฝากขังต่อไปนะครับ